ในครอบครัวก็ต้องคุยกันว่ามีเหตุผลอะไร อย่างไร
ใช่ไหมครับ มัน มันจะไม่มีอะไรได้ยังไงครับ เพราะว่าดูลายหลุดออกมาเนี่ย
เป็นชุดเลยถึงกับเถียงกันยันเช้าว่าต้องนอนแล้วอย่างเงี้ยฮะ
ไม่ใช่สองแค่แค่แป๊บเดียว แล้วบอกว่าเดี๋ยวก็มืดแล้วตอนนั้นผมทานข้าวอยู่
ทานข้าวเสร็จแล้วก็บอกเดี๋ยว ก็จะทานข้าวบอกเดี๋ยว เอาแค่นี้แล้วกันแล้วก็เดี๋ยวก็เช้าแล้ว
ครับ แล้วแล้วแล้วทุกอย่างตอนนี้สถานการณ์เป็นไงบ้างฮะในพรรค
เพราะว่า เห็น เห็นมีแกนนำพรรคเองก็มีการเรียกคุยกัน
แต่เมื่อวานเมื่อคืนนี้ก็ได้มีโอกาสที่ไปทานข้าวกัน

ครับ มันมีการส่งสัญญาณอะไรเป็นพิเศษไหมคะกับการนัดกินข้าวกัน ไม่มีคร

ก็ เกือบสิบวันแล้วครับ
ว่าหลังจากอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ย
ทีมที่ทำงานช่วงนั้นนะครับ
ก็จะมากินข้าวกันครับ
อ๋อ นัดกันเป็นสิบวันแล้วครับแล้ว
list ว่าใครจะทานอะไรล่วงหน้าเป็นสิบวัน
คือตอนนี้ บ้านบ้านเมืองเรานะครับ มีสภาผู้แทนราษฎรนะครับ
เข้ามาในคณะกรรมาธิการของสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยถูกต้องแล้วนะครับ
ผมในส่วนหนึ่งเนี่ยไม่ว่าจะใครทั้งสิ้นนะครับที่ทำผิดนะครับ
แล้วก็ปฏิบัติหน้าที่มิชอบเนี่ย เราในฐานะผู้แทนราษฎร
ในฐานะกรรมการปปชเนี่ย พร้อมตรวจสอบนะครับ

ณวันนี้ผมใช้สิทธิความเป็นประชาชนนะครับ
สิทธิ ในความเป็นผู้แทนราษฎรในเขตเลือกตั้งผม
ซึ่งประชาชน บอกให้ผมมา พูดเรื่องนี้ครับ

อันนี้เราไม่มีสิทธิ์ที่จะจะไปบังคับหรือไปไปปลดท่านออกนะครับ
ก็อยู่ที่การตัดสินใจของท่านเองนะครับ
ส่วนของสสในพลังประชารัฐนะครับ ก็ลงพื้นที่กันหมดนะค
ในไลน์กลุ่มก็ไม่มีใครพูดถึงแล้วก็ไม่มีใครเล่นไลน์
ครับ ถ้าเป็นคุณศิระจะลาออกไหมครับ
เป็นผมแล้วครับ การลาออกเพื่อพิสูจน์เองเนี่ยผมออก
ลาออกแล้วก็ถ้าสมมติว่า พิสูจน์แล้วไม่ไม่คือขาวสะอาด นะครับ
ก็ ทางผู้ใหญ่ก็จะอาจจะพิจารณากลับมาเหมือนเดิมครับ
ผมว่าลาออกนะครับผมลาออก
ส่วน สิทธิของใครใครจะคิดยังไงก็

อาสาหรือจะช่วยในด้านไหนบ้างครับเพราะว่าในฐานะที่อยู่พรรคพลังประชารัฐเหมือนกัน
คือตอนนี้ ผมสงสัยว่าไอ้ที่คลิป
ไก่แบบว่า ทำขึ้นมาล้อเล่นเนี่ย
อยากจะถามว่า หน้ากากน่ะอยู่ไหน ที่ที่เห็นในคลิปนะครับ
สอง ถ้ามีการจำหน่ายเนี่ยจำหน่ายไปที่ไหน
สาม มีการเสียภาษีหรือไม่
สี่ ผู้เกี่ยวข้องตัวละครทั้งหมดเนี่ย
ให้ไปตรวจสอบเส้นทางการเงินด้วยนะครับ
แล้วก็เรื่องของการที่ ปปช.
จะต้องตรวจสอบเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ย
ซึ่งผู้เกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่ของรัฐ
หมายถึง รัฐมนตรีนะครับ
เป็นผู้ติดตามเนี่ยมีพฤติกรรมยังไงก็
ผมก็ต้องตรวจสอบ ประเด็นนี้ นะครับ
เลย เนาะมันพูดไม่ได้
ในที่สาธารณะครับ ไม่ได้ ครับ อย่าให้เหล่านี่คือ แสดงว่า มันมี มันมียิ่งกว่านี้ แสดงว่ามันมันมันยิ่งกว่านี้ใช่ไหมฮะเหลา สักนิด ไม่ได้ เหรอคะ

เดี๋ยวผมโดนไปสามคดีแล้ว
ต่อเนี่ย เมื่อคืนนี้เรียก

เมื่อคืนแค่ปาร์ตี้ thank you เฉยๆ
เพราะท่านหัวหน้าจัด
เห็นไหมที่ที่ที่ไปทานเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับ

และมีการวางแผนล่วงหน้าหมดแล้วครับ
โอ้โหร้องเพลงจนจนจนแบบ

เป็นเป็นการคลายเครียดแล้วก็รีแลกซ์อย่างเดียวครับ เห็นล่าสุดบอกคุณธีระบอกว่ามีเอ่อเรื่องข้อมูลที่จะแฉเรื่องของการกักตุนหน้ากากด้วยอะค่ะ
คือตอนนี้ คนที่ให้ข้อมูลผมเนี่ย

มีคนต่างชาติมาอย่างไรเนี่ยมันมีจริงนะครับมีจริง
แต่ก็ตรงนี้ขอ เอ่อวิเคราะห์ว่ามันจะ อย่างไร
นะครับขอให้ทางผู้ส่งข้อมูล
มาเนี้ยนะครับ หมายถึงว่าเกี่ยวข้องกับเคสที่เป็นคนสนิทของคุณธรรมนัสไหมคะ
บอกไม่ได้ครับยังบอกไม่ได้นะครับ
ขอขอ มีการมีการกระทำลักษณะนี้นี้นี้ ก็คือ

เพราะตอนนี้ตอนนี้พอบอกผมพูดไปแค่ที่รายการหนึ่ง

ครับ แล้วจะเอาจะเอาเข้ากรรมาธ
การเลยไหมฮะหรือว่าขอตรวจสอบส่วนตัวก่อน เรื่องเนี้ย
เรื่องนี้ผมจะต้องขอสภา
เอากล้องวงจรปิดมาด้วยนะครับ
เดี๋ยวจะให้ทางกรรมิการเนี่ยเอากล้องวงจร
เปลี่ยนว่าใครเข้าออกยังไงครับ
เกิดที่นี่เหรอ ก็เห็นเขาว่านะแต่แต่

แต่ไม่ทราบว่าจริงหรือเท็จ

คือ ดูว่าจริงหรือไม่
คือตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าจริงหรือไม่

ดูเฉยๆนะครับ คือกระบวนการกักตุนหน้ากากเนี่ยมีเกิดขึ้นในสภาผู้แทนราษฎรเหรอฮะ ไม่
ไม่คืออาจจะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวข้องหรือไม่นะ
แต่เขาบอกว่า ให้ให้ ให้ข้อมูลมานะครับ เท่านั้นแหละครับ

ไม่คือผู้ผู้ติดตาม ว่าเข้าออกกันยังไงในในใน
ในห้องอะไรอย่างนี้ครับ อ๋อ หมายถึงตัวคุณอ่าคนคนที่ ที่ เกี่ยวข้องที่เป็นข่าวเนี่ยเหรอ ตัวคนที่เกี่ยวข้อง ใช่ไหม ก็ก็
ก็ธรรมดามั้งผมว่าคือผมยังไม่เชื่อว่า
ไปทำเนียบอยู่แล้วไปกระทรวงอยู่แล้วนะครับ
ลักษณะครับยังไม่เชื่อว่าแต่ว่าเรื่องปกติ
ทีมงานก็ไปไหนก็ต้องไปด้วยนะครับ
ครับ ก็เร็วๆนี้ครับครับ ครับ พี่จะเปิดเผยเรื่องนี้ได้เมื่อไหร่คะ
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่
ที่มันมีไลน์มีอะไรตลอด แกบอกว่าแก โทรมาแล้ว